โอ้โห คือคุณผู้ชมเชื่อเรื่องแบบนี้ไหม
คนเนี่ยนะครับได้งานใหม่ได้ ตำแหน่งใหม่รับปริญญา เออ
จะแต่งงานอะไร เงี้ย บางทีเออไอ้ดอมเชื่อ เรื่องนี้ จะแต่งงาน เนื้อหอมเออ จริง
เนื้อหอมเนื้อหอมคืออะไรบางทีเนี่ยมันอาจจะมีเรื่องความสูญเสีย
ค่ะผู้หญิงคนนี้อายุยี่สิบแปดปีอยู่ที่ระยอง
เพิ่งจะได้ตำแหน่งผู้จัดการเนี่ยนะเพิ่งจะได้ผู้จัดการเนี่ย
แล้ววันที่สองเนี่ยคือเมื่อวานเนี่ยจะไปเริ่มทำงาน
เธอเสียชีวิต เท่านั้นยังไม่พอแมวที่เธอเลี้ยงไว้
มันเฝ้าไม่ห่างคุณผู้ชมกว่าจะเห็นเจ้าหน้าที่เข้าไปเมื่อกี้ได้
ต้องจับไอ้ตัวนี้ใส่กรงนะไม่งั้นทำงานไม่ได้
มันเฝ้าศพไม่ห่างเลยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงค่ำวันที่หนึ่งพฤษภาคม
นะครับในห้องนอนของบ้านหลังหนึ่งในพื้นที่หมู่ห้า
ตำบลตาขันอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง
พบศพนางสาวมณฑาการถมเขียวหรือว่าคุณแพรอายุ ยี่สิบแปด ปี
เธอเสียชีวิตอยู่บนที่นอนและไอ้เหมียวนี่ชื่อใจแอ้นนะ
ดูคุณมณฑการนี่อายุยังน้อยหน้าตาสะสวย
คืออนาคตกำลังสดใสเลยอะ เป็นผู้จัดการนะดอม
นี่แหละครับอายุยี่สิบแปดนะส่วนไอ้เจ้าใจแอ้นเนี่ยนะครับ
คือเป็นแมวของผู้เสียชีวิตมันนอนเฝ้าเจ้านายไม่ห่างเลย
เจ้าหน้าที่ต้องให้บอกญาติญาติมาจับมันไปก่อนสิ
ไม่งั้นเจ้าหน้าที่ทำงานไม่ได้นะครับ
พอจับออกไปแล้วก็มีการตรวจสอบเบื้องต้น
ไม่พบร่องรอยการต่อสู้ไม่มีบาดแผลใด
ว่าจะเสียชีวิตมาแล้วหลายชั่วโมง
นายสมจิตคงประเสริฐอายุหกสิบเอ็ดปี

ตอนเช้ายังเจอหลานอยู่เลยแต่ตกค่ำไม่เห็นหลานออกจากห้อง
คือผมเข้าใจคุณลุงนะคือคุณลุงอะ
คือแบบเหมือนเหมือนคนแก่ดอม
คุณผู้ชมก็แบบว่าหลานไม่ออกใช่ไหม
เฮ้ย ไปดูมันหน่อยได้ไม่ออกมาตายยัง
คุณผู้ชมครับแม่ของหลานเข้าไปเปิดประตู

โอ้โหสร้างความเสียใจให้กับญาติญาติเป็นอย่างมาก
เพราะหลานสาวเพิ่งจะได้รับตำแหน่งใหม่เป็นผู้จัดการ
ยังไม่ได้เริ่มงานเลยมาเสียชีวิตซะก่อนฮะ
ส่วนเจ้าใจแอ้นนะครับ นะครับ

เลี้ยงได้แปดเดือนแล้วเธอเลี้ยงอย่างดี
ผูกพันกันมากเหลือเกิน ต่อมาทีมข่าวไปที่บ้านที่เกิดเหตุ
ไปเจอไอ้ใจแอ้นมันอยู่ในกรงนะผู้สื่อข่าวช่างสังเกต
เป็นยังไงเหรอ ดูดิน้ำแข็งน้ำแข็งเลี้ยงแมว
เขาบอกว่ามันน้ำตาซึมเหม่อลอยคล้ายมองหาเจ้าของอยู่ตลอดเวลา
อืมไม่เจอคนในบ้านคนในบ้านไปจัดงานศพให้คุณแพร่อยู่ที่วัดตะขัน
ค่ะ นี่แหละฮะ นางสมใจถมเขียวอายุหกสิบปี
คุณแม่เล่าบอกว่าโอ้โห ลูกสาวฉันนะ
เป็นเด็กน่ารักขยันทำงานเพื่อครอบครัว

ถ้ายังมีชีวิตอยู่เนี่ยรู้ไหมไปทำงานวันแรกเมื่อไหร่ เมื่อไหร่
เมื่อวานเว้ย สองพฤษภานะ
ไม่ได้ไปโอ้โหผมเสียใจด้วยจริงครับคุณแม่ฮะ

คือหมอเนี่ยระบุว่าตัวลูกสาวแม่เนี่ยนะ

ไม่มีอาการอะไรมาก่อนเลยอย่างเช่นสมมตินะ
คือเพื่อนเคยเป็นมะเร็งกระเพาะอาหารถ่ายออกมาเป็นเลือดใช่

ช่วงแรกคือถ่ายอาจจะแบบเป็นเลือด
แล้วหลังจากนั้นมันก็จะมีอาการ

คุณแม่บอกว่าลูกสาวแม่มีบ่นอยู่บ้างเหมือนกันนะ
แล้วบ่นบ่อยด้วยว่าปวดท้อง

เพราะลูกสาวเนี่ยรักเจ้าใจแอ้นมาก

แล้วก็มองว่าทุกครั้งที่มองใจแอ้น

แล้วก็คุณแม่เชื่อว่า

ตัวลูกสาวเหมือนกันนะโอ้โหแสดงความเสียใจด้วยจริง